วันนี้นะคะจะพาไปดูสาวนุ่นวรนุษย์ค่ะ

แต่ว่าจะไปสะดุดตรงที่๑๘๐องศาหรือเปล่า

จะเป็นยังไงนั้นไปชมกันในช่วง

คุณขาจะให้ตั้งวงรำตัวอ่อนอ่อนฟ้อนเล็บ
หรือจะเข้าคอนเซ็ปต์สายสตรีท
คุณนายวอหรือมาดามนุ่นวรนุช
ก็จัดให้แฟนคลับไม่ต้องลุ้น

ไม่มีเสียชื่อเด็กนาฏศิลป์เก่านะน้องนะ

ยืดหยุ่น ยืดเหยียดรอ

ก็แค่กางขาให้เด็กมันดู
After there is nothing to say. We're just moving in circles, but we're losing. เป็นไงจ๊ะหนูๆ

ก็คือความน่ารักไม่เบานั่นเอง

ก็แค่กางขาให้เด็กมันดูแค่นั้นเอง
เออร้อยแปดสิบองศาไปเลย
ชอบคำที่บอกว่าเลขสี่ไม่ใช่ปัญหาหลัก